กลุ่มนักเรียนเลวมีการประกาศแจ้งย้ายสถานที่การจัดการชุมนุมนะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์

กลุ่มมวลชนที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวขณะนี้
กินพื้นที่ทั้งหมดสี่เลนมาตั้งแล้ว
เพราะว่าวันนี้จะมีการแสดงรวมไปถึงมีการจัดคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
แต่ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวนะครับ
ได้จัดนะครับชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์
แต่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก
เมื่อช่วงบ่ายทำให้ไม่สามารถรวมตัวกันได้
จึงมีการประกาศผ่านโซเชียลมีเดีย
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มรวมตัวกันตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกา
โดยมีกลุ่มกาดของกลุ่มปลดแอบเคลียร์พื้นที่ให้
บริเวณสะพานพระราม ถนนพระรามหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีการปิดช่องทางการจราจรตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่า
มุ่งหน้าแยกประทุมวันทั้งสี่เลน
ซึ่งแกนนำของ ของกลุ่มนักเรียนเร็วนะครับ
ได้นำเอารถหกล้อที่ติดตั้งเครื่องเสียงขนาดใหญ่
จอดไว้เพื่อปราศัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
พร้อมกับเปิดเพลงต่างที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ในการชุมนุมในวันนี้นะครับผู้จัดการชุมนุมได้มีการจัดกลุ่ม แยกนะครับ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมกันซึ่งเป็นเด็กนักเรียน
หรือเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไว้
โดยจะให้สตาฟเดินแจกสติ๊กเกอร์ติดแขนแบ่งแยกอายุ
โดยสติ๊กเกอร์สีส้มสำหรับเด็กอายุไม่ถึง สิบห้า ปี
และสติ๊กเกอร์สีชมพูสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สิบห้า ปี
ไปจนถึงสิบแปดปีเพื่อแยกกลุ่มให้ชัดเจน
และช่วยเหลือหากเกิดการสลายการชุมนุม
ขณะที่การชุมนุมวันนี้รูปแบบของการจัดกิจกรรมของกลุ่มบุคคลต่างๆ
ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองในการเรียกร้องประชาธิปไตย

นายกรัฐมนตรีโดยมีการเขียนข้อความลงบนป้ายผ้า
ร้องเพลงแรปขับไล่รัฐบาลและการแสดงออกถึง

การแสดงออกถึงการที่เด็กนักเรียนถูกล่วงละเมิดในโรงเรียน
แล้วถูกขู่เพิกเฉยพร้อมทั้งมีการปล่อยลูกอุกาบาตยางเป่าลม
เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ากลุ่มเด็กนักเรียนเลว
ที่จะพุ่งชนไดโนเสาร์ที่เปรียบเทียบกลุ่มผู้ใหญ่
มีความคิดล้าหลังไม่รับฟังความคิดเห็น
และยังยึดติดกับความเชื่อเดิมๆให้สลายไปด้วย

จะเห็นว่ามีการตั้งเวทีขนาดใหญ่
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับจะเริ่มต้น
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ซึ่งจะมีการยุติการชุมนุมณเวลานั้น
จะมีความคืบหน้าอะไรต่อไปอย่างไร

ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ